คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับปากท้องกันหน่อย
เราไม่รู้ว่าจุดประสงค์เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาไม่มีเงินจริงหรือเปล่า

ทำยังไงดีส่งอาหารมันก็เงินไม่พอ

พลเมืองดีกับพนักงานเขาก็ฉุดกระชากลากถู
โดนจับเอาไว้ได้นี่นี่พยายาม

มาลุมมาตุ้มกันอยู่นะฮะก็หลุดจากกล้องไป

เต็มไปหมดเลยฮะพลเมืองดี
ไม่รอดไม่รอดก็เป็นโจรมือสมัครเล่นนะฮะ
นะครับเป็นภาพวงจรปิดของธนาคารทหารไทยครับ
บ่ายสองโมงกว่าของเมื่อวาน
คนร้ายเนี่ยสวมกางเกงขายาวสีดำเสื้อคลุมแขนยาวสีเทา
แล้วก็สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าสะพายกระเป๋า
เดินเข้ามาในธนาคารแล้วก็จู่นี่กระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปเลยครับ
นี่ต้องการจะไปป้นแล้วพูดว่านี่คือการป้นเหมือนในหนังอะฮะ
แต่สุดท้ายพนักงานผู้ชายเขาก็ตัวใหญ่พอสมควรนะ

ตำรวจนครบานนำกำลังมาที่จุดเกิดเหตุก็จับกลุ่มตัวนี่
หน้าตาก็ไม่ใช่คนร้ายอะไรเลยนะ
แต่ก็เป็นคนร้ายไปแล้วนะฮะก็คือนายพิชิตศรีใสคำ
อายุเพียง ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวสตึกจังหวัดบุรีรำ
อาชีพเนี่ยเป็นพนักงานขับรถส่งของส่งอาหารนะครับ
อยากจะกินของใช่ไหมอาหารก็ส่งผ่านทางสั่งผ่านทางแอปพลิเคชันนะฮะ
เออก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ส่งของส่งอาหารกันไป
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะเคยมาดูราดราวแล้วสองสามครั้ง
ธนาคารเลือกที่นี่เพราะว่าเห็นว่า
รอปภไม่มีตัดสินใจก่อเหตุที่นี่ดีกว่า
อ้างว่าทำไปเพราะไม่มีเงินใช้และยังคงค้างค่าเช่าอยู่สองเดือน

ของกลางที่พบก็มีปืนปลอมหนึ่งกระบอกสนับมือ
ช็อตไฟฟ้าหนึ่งอันกระสุนปืนจุดสามแปดหนึ่งนัด
ครีมตัดลวดหนึ่งอันถุงมือหนึ่งคู่หมวกกันน็อกหนึ่งใบ
แล้วก็เสื้อสีเขียวเนี่ย ไลน์แมน
แล้วก็รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอีกหนึ่งคันนะฮะ

สนครองตันนำตัวไปขยายผลตรวจสอบที่ห้องที่รามคำแหงหนึ่งทับ

เอา ไปกันใหญ่เลย
เมืองต้นก็ถูกแจ้งข้อหากันไป
พยายามลักทรัพย์แล้วก็พกพาสิ่งเทียมอาวุธปืนก่อนนำตัวไปส่ง
พนักงานสอบสวนดำเนินคดีเข้าคุกตามระเบียบต่อไปนะครับ